มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ
สาวสวยรวยดราม่า ดิฉันหรือเปล่า?

ดราม่าจริงมีข่าวให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอด
ล่าสุดถูกเมาส์ว่าอัพค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งล้านบาท
สำหรับค่าเสียเวลาถ่ายซ่อมฉากฉากหนึ่ง
เขาบอกว่าฉากเดียวหนึ่งซีนหนึ่งล้านบาทเลยเหรอ?
ใช่แล้วคุณแต่ว่าล่าสุดเขาออกมาชี้แจงแล้วจริงหรือเปล่า

นี่แหละค่ะถูกเมาส์ถูกลือนะคะว่าอัพค่าตัวเฉียดล้านเลยสำหรับใหม่ดาวิกา
แต่ว่าล่าสุดค่ะผู้จัดอย่างอ้ำอธิชาติแล้วก็นัทมีเรียเนี่ยเขาชวนสาวใหม่ดาวิกา
เลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้กับนางเอกรุ่นน้อง
พร้อมกับชี้แจงข่าวลือเรื่องการเรียกค่าตัวเพิ่มว่าไม่เป็นความจริง
เพราะตามบทแล้วเนี่ยไม่ได้มีนางเอกคนดังในฉากละครมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคุณ
อกจากนั้นยังชี้แจงแทนผู้กำกับออสบัณฑิตที่ถูกเพจดัง
กล่าวหาว่ามีคนเขียนบทให้พูดแก้ตัวแทนใหม่ดาวิกา
ว่าไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย
วอนให้ผู้ที่ชอบสร้างเรื่องให้เกิดความเสียหายหยุดการกระทำนั้นซะ
ก่อนจะทิ้งท้ายให้กำลังใจสาวใหม่พร้อมกับยืนยันหนักแน่นนะคะว่าไม่เคยมีปัญหากัน
และต่อจากนี้ก็จะเดินหน้าทำงานร่วมกันต่อไปจ้า
ในบทจริงๆเนี่ยตั้งแต่ที่เขียนเนี่ยก็ไม่มีน้องใหม่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นข่าวที่ว่ามีการขายส้มหนึ่งล้านบาทขอคิวเพิ่มเนี่ยไม่จริงเลย
พี่ออสก็ฝากมาบอกว่าพี่ออสเนี่ยเป็นห่วงกับกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าจริงๆมันมันไม่มีมูลความจริง
ก็เราไม่โกรธนะเป็นว่าถ้าเข้าใจแล้วก็ช่วยแก้ให้ด้วยแล้ว

อะไรสักอย่างนั่นแหละ นั่นแหละค่ะ อ่า

ก็ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ เดี๋ยวถ้าจะมีข่าวข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะ อยู่ในช่วงของขั้นตอนของบทการปรับเปลี่ยนทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น
วันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่านะชิลให้กำลังใจกันด้วย
เพราะว่าน้องเองก็ทำงานกันมาไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
วันนี้ก็ขอบคุณนะที่แบบเออน้องก็เหนื่อยทำงานทำการเยอะ
แต่ก็แบบเออก็ก็ถึงเวลาเราก็ได้มาเจอกันบ้างอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็สู้
สู้เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยฝากบอกทุกคนด้วยนะว่าเออแบบ
เราก็อยากให้น้องแบบเจอเรื่องราวอะไรดีต่อไปเนาะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็ทำงานของเราต่อไป
โอ้โหเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยเนาะใบตองเนาะ
พูดอีกอย่างหนึ่งเว็บไซต์ดังพูดอีกอย่างหนึ่ง

แต่ทำยังไงเราถึงจะมีข่าวดราม่าว่าแบบได้ค่าตัว๑วัน๑ล้านบ้างอะ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านกีบดีกว่าคุณ ยังไม่ถึงเลย